คุณผู้ชมครับที่จังหวัดตรังชาวบ้านเขาฮือฮา
ไปเจอกับไก่ตัวหนึ่งโอ้โหบอกเลยนะว่ามันไม่เหมือนตัวไหนจริง
นี่คุณผู้ชมดูเจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยโอ้โห มันฟูฟ่อง
นี่ดู เฮ้ยคุณตรงคอมันเหมือนไม้ขนไก่เลยอะ เหมือน
มาก นึกออกว่า เออถ้าถ้าปกตินะถ้าหาไม้ปัดขนไก่ไม่เจอนะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปปัดขนก็ได้นะไปทั้ง

เอาแต่อย่างนี้ครับเนี่ยปกติทั่วไปมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะเรียบไอ้นี่มาแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไร
สวอน ค่ะ ขนมันมีวอลลุ่ม มันเหมือนใดขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ปาดด้วยเจล
สะบัดนิดนึง ปัดด้วยแว็กดีกว่าปัดด้วยแว็กแล้วก็ฉีดด้วยสเปรย์ไอ้มันแข็งโอ้โหแล้ว
นี่คุณเป็นคนอยู่หรือเปล่าคะ เป็นไก่ครับ
ไก่ตัวนี้เล่าให้ฟังก่อนมันมีชื่อนะครับว่าแจ้ทวน
อายุเนี่ยนะฮะก็สองปี เขาบอกว่าเกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์
ระหว่างไก่ป่ากับไก่แจ้มันก็เลยออกมาเป็นแจ้ทวน
ขนมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
พอมันเกิดออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันแปลกตั้งแต่เด็กเจ้าของ
เขาก็บอกว่าเออต้องเลี้ยงมันต้องเลี้ยงให้ดี
เพราะลักษณะท่าทางมันแปลกไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะครับ
แล้วอย่างนี้มีคนเนี่ยมาขอซื้อด้วยนะเพราะชอบไงขนมันโอ้โหเท่จริงนะครับ
แต่อย่างนี้ให้ราคาเท่าไหร่เจ้าของเขาก็ไม่ยอมขายหรอกครับ
โอ้โหเพราะว่ามันออกมาแบบมันไม่เหมือนตัวไหนอะเนาะ
แต่อย่างนี้เจ้าแจ้ทวนตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังมีลูกมันออกมาอีกสามตัวด้วยนะ

ลักษณะคล้ายตัวมันเลยอะครับโอ้โหเจ้าของก็เตรียมแล้วล่ะนี่นี่

ดูลูกมันดิ มันเหมือนโดนใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมา
เออเหมือนเพิ่งซักออกมาแต่ยังไม่ได้รีบ

ก็เจ้าของประกาศไว้นะตอนนี้ยังไม่ขาย
ถึงแม้จะมีลูกออกมาแล้วก็ยังไม่ขาย

ถ้าขายแล้วเดี๋ยวทีมงานตลอดข่าวของเราก็จะนำข่าวเรื่องนี้มาประกาศต่อไปนะจ๊
ว่าทีมงานตลอดข่าวจะติดต่อขอซื้อ

ไม่เอาเพราะว่าเราทุกวันนี้ยังจ่ายไอ้นี่เลย อะไร
อะไรอะไรจ่ายหนี้อะไร